นี้ค่ะคุณผู้ชมสดจริงถึงตัวของเรานะครับ
บุกไปหาพี่เช้างัดมาจากเตียงเลย
โมงเช้าเก้าโมงเนี่ยไม่รู้ว่าเขาทำยังไง
อีท่าไหนก็ไม่รู้เราปลุกเข้ามาได้

พร้อมกับเปิดตัวแฟนที่แรกด้วยนะจ๊ะ

ใช่ค่ะอันนี้ออกมาเปิดประตูบ้านรับทีมบันเทิงไทยรัฐ
นี่ปลอมตัวเป็นจิ๊บปกฉัด

จิ๊บในฐานะที่ร่างขยายมาหลายไซส์อยู่

เช้าเขาลงกันมาแบบชุดนอนเลยนะครับ

ทีมข่าวของเราเอาความฮาเข้าสู้อย่างที่บอกไป

ก็ไปขอล้วงความลับกันจริงค่ะว่าแอบกุ๊กกิ๊กกันจริงหรือเปล่า
แต่ที่เซอร์ไพรส์หนักกว่าก็คือดีเจเช้าบอกเลยว่า
จิ๊บอะจิ๊บไม่ใช่ตัวจริง

ตัวจริงเสียงจริงซุ่มคบมานานกว่าห้าปีนะฮะ
แถมฝ่ายหญิงเนี่ยยังพูดถึงอนาคตด้วย

อาจจะมีแพลนสละโสดกันเร็วนี้ก็เป็นได้ค่ะ

เดี๋ยวอันนี้จิ๊บเซินเจิ้น
พี่เช้า อวสาน อาหารเช้ามาก จริงๆ กับน้องจิ๊บกับน้องจิ๊บ ที่เป็นพี่
พี่น้องที่สนิทกันมากๆนะก็คือแบบคุยกันได้ทุกเรื่องฮะ

แล้วทำไมปล่อยให้เป็นข่าวว่าเป็นแฟนกันนะ
คือตอนนั้นเนี่ยมันมันน้องน้องมีปัญหาเรื่องความรัก

ไอ้ตัวที่ให้คำปรึกษาเนี่ย
หวังจะคาบตลอดอยู่แล้วอะ
โอ้โห นี่ถ้าถ้าถ้าคาบได้นี่คาบตั้งแต่คนแรกแล้ว เชาเชาก็

เพราะว่าเราก็ต้องมีแฟนหรือว่าเราก็ต้องมีคนรัก
แต่ว่าพี่เช้าจะเป็นคนที่เบื่อคนง่าย
สรุปว่าตอนนี้คือเชาเชามีแฟนแล้วเหรอจ

อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน อยู่ เอามาดู

ขอดูหน่อย อย่ามาตลกกับคนดูนะ

เอ อ คบกันนานหรือยัง คะ ไม่เคยออกสื่อ

เขิน ไหม คะเวลาออก สื่อเขิน ไหมคะคบกับพี่เชามานานหรือยังคะ

พี่เช้ากับน้องจิ๊บแล้วหึงหรือเปล่าคะ

เป็นพี่สาวที่สนิทคนนึงอะค่ะ

แล้วก็คบ คบมาห้าปีค่ะ ค่ะ

ก็รอเวลาอะไรที่ลงตัวก่อนค่ะ
ตอบเหมือนโนตอบเหมือนตอบเหมือนดาราเลยอะ อืม
เคลียร์กันชัดนะคะว่าจิ๊บปกฉัดกับชาวเนี่ย

แล้วคุณเช้าเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วตัวเป็นเลย
ชื่อคุณเบียร์ได้สัมภาษณ์กันไปแล้วด้วย
และดิฉันชอบมากคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้พี่เช้า
ทิ้งท้ายไว้ นิยามความรักของพี่เช้า ว่า ว่า
บอกไว้เลยว่าความรักก็เหมือนแม่ตี

เจ็บกี่ทีก็ไม่รู้จักจำ
ความรักยังมีหวังเสมออย่างนี้เนาะความรักของเขา

ขอให้มีข่าวดีเร็วนะพี่หนูรอ รอลุ้น